ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ก็ต้องช่วยดูแลกันนะคะ
เด็กเนี่ยไม่ได้ติดโควิดแต่ว่าเขาอยู่กับญาติซึ่งติดโควิด
แต่ปรากฏว่าเจ้าของหอไล่เด็กออกจากหอไม่ให้อยู่
กลัวว่าจะเป็นตัวแพร่เชื้อ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการเผยแพร่นะคะ
ในเว็บไซต์ในเพจของคุณไดไดอาน่านะคะ
คุณไดไดอาน่าเนี่ยล่าสุดโพสต์เรื่องที่ไปช่วยเด็กคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี
ถูกเจ้าของหอพักไล่ออกมาเพราะว่าป้าเขาติดโควิด
เขียนเอาไว้บอกว่าโรงพยาบาลมารับป้าไปแล้ว
เหลือน้องอยู่คนเดียวเจ้าของหอพักไล่น้องออกมาเพราะกลัวคนอื่นจะติดค่ะ
เด็กไม่รู้ทำไงนั่งรออยู่ริมถนนจะไปอยู่กับแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่มีน้องเล็กอายุสามขวบ
น้องไม่ได้ติดเชื้อไม่มีเชื้อก็ส่งไปกักตัวที่โรงแรมสังเกตอาการนะคะ
เธอบอกว่าเมื่อไหร่เจ้าของจะเลิกใจร้ายไล่คนออกจากหอพักสักทีนะคะ
พอเรื่องนี้โพสต์ออกไปโอ้โหคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยคุณนัทพงศ์
บางคนบอกทำไมต้องรังเกียจกันขนาดนี้ น้ำใจหายไปไหนเด็กอยู่เลยนะทำไมไม่คิดนะคะว่าน้องจะไปนอนที่ไหน
กลัวนะกลัวแต่ว่าในความกลัวต้องมีสติด้วยคอมเมนต์ออกมาเยอะแยะมากสำหรับประเด็นนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทีมงานของคุณไดค่ะก็ทราบเรื่องเพิ่มเติมบอกว่าน้องลงทะเบียนไว้ในเพจเราต้องรอดนะคะ
พอไดทราบเนี่ยก็ไปหาน้องกลางดึกเลย แล้วเธอเล่าบอกว่าดูจากภายนอกถึงแม้ว่าอายุ สิบสี่ น้องจะดูตัวโตนะ
แต่น้องเนี่ยกลัวจนตัวสั่นเด็กก็คือเด็กอะนะคะไม่รู้จะไปที่ไหนถูกไล่ออกมากลางดึกแบบนี้นะคะ
คุณไดยังฝากบอกด้วยนะคะบอกว่ากรณีแบบนี้ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวเธอบอกเธอเจอเยอะเลย
วิงวอนว่าอย่าไปรังเกียจผู้ป่วยโควิดรวมถึงผู้ที่เป็นมีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันดูแลกันค่ะ ครับ